หลังจากที่เสร็จสิ้นพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า แล้วนะคะ
ทางรัฐบาลก็จะเปิดโอกาสให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวทั่วไปได้เข้าชมพระเมรุมาตรค่ะ
โดยจะเปิดให้ชมตั้งแต่วันที่ สอง ถึง สามสิบ พฤศจิกายนในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาค่ะ
เบื้องต้นจะเปิดให้เข้าชมอย่างอิสระนะคะ รอบละ ห้าพันห้าร้อย คน รองรับประชาชนได้วันละ หนึ่งแสนสี่พัน คน
แบ่งเป็นกลุ่มพระภิกษุสามเณรห้าร้อยรูปต่อวัน ผู้พิการทุกประเภท ห้าร้อย คนต่อวัน
นักท่องเที่ยว แปดพัน คนต่อวัน และนักเรียนนักศึกษา หนึ่งหมื่นห้าพัน คนต่อวัน
ส่วนประชาชนทั่วไปนะคะเข้าชมได้ แปดหมื่น คนต่อวันค่ะ
กำหนดเวลาเข้าชมรอบละหนึ่งชั่วโมงนะคะโดยจะแบ่งเวลาให้กับประชาชนถ่ายภาพที่ระลึก
บริเวณถนนเส้นกลางทางเข้าพระเมรุมาตรซึ่งจะเห็นภาพแปลงนานเลขเก้าไทย
และภาพภูมิทัศน์ส่วนต่างๆของพระเมรุมาตรในมุมกว้าง สิบห้า นาทีค่ะ
จากนั้นจะให้เข้าชมพื้นที่ด้านใน สี่สิบห้า นาที การเข้าชมเป็นไปอย่างอิสระนะคะ
ส่วนของพระเมรุมาตรจะเปิดให้ขึ้นลงได้สองด้าน พระที่นั่งทรงธรรม
ซึ่งจัดแสดงพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจ
รวมถึงยังมีภาพจิตรกรรมโครงการในพระราชดำริให้ชมทั้งสามด้าน
ส่วนอาคารประกอบอื่นจะจัดแสดงการจัดสร้างพระเมรุมาตร
งานประณีตสินและงานจิตรกรรมประเภทต่าง
มีการอำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการค่ะ
จัดให้มีนิทัศกาลสัมผัสพร้อมเสียงบรรยาย
เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจถึงความเป็นมาของการจัดสร้างพระเมรุมาตรและอาคารประกอบทั้งหมด
นี้ก่อนหมดเวลาเข้าชม ห้า นาทีค่ะ จะมีสัญญาณแจ้งหมดเวลาการเข้าชม
เพื่อเปิดให้ประชาชนรอบต่อไปได้เข้าชม
คาดว่าจะมีประชาชนเข้าชมทั้งหมดนะคะกว่า สาม ล้านคน
มีจุดคัดกรอง ห้า จุดด้วยกัน
โดยประชาชนทั่วไปผ่านจุดคัดกรอง สาม จุด
บริเวณหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนท่าช้างและพระแม่ธรณีบีบมวยผม
ซึ่งจุดนี้อยู่ใกล้กับสะพานผ่านพิภพลีลานะคะ
ส่วนผู้พิการจะต้องเข้าจุดตรวจจุดคัดกรอง
หลังกระทรวงกลาโหม และพระภิกษุสามเณรเข้าทางด้านหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
ส่วนการแต่งกายนะคะประชาชนจะต้องแต่งกายด้วยชุดสุภาพ
เช่นเดียวกับการเข้าชมวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้ว
โดยงดเว้นเสื้อสายเดี่ยวเสื้อกล้ามกางเกงขาสั้นเสื้อไม่มีแขนต่างๆห้ามนะคะ
ส่วนผู้ที่ประสงค์จะเข้าชมนิทัศกาลสามารถเข้าคิวรอตรงจุดพัก
รอบริเวณเต็นท์ที่จัดเตรียมไว้เพื่อรอคิวในการเข้าชมพระเมรุมาตรค่ะ
ภายในบริเวณพระเมรุมาตรมีการจัดแสดงมหรสพ
และการแสดงชุดต่างๆทุกวันนะคะระหว่างเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
และจะมีการประคมดนตรีวงบัวลอยบริเวณสาราลูกขุน
ตั้งแต่ แปด นาฬิกาถึง สิบเจ็ด นาฬิกาค่ะ
อกจากนั้นในวันเสาร์และวันอาทิตย์จะมีการแสดงโขนหน้าพระที่นั่งทรงธรรม
เพื่อให้ผู้เข้าชมนิทัศกาลได้ซึมซับบรรยากาศ
เสมือนวันพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ